วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์เจ้าของร้านเสริมสวยที่ย่านพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูเป็นจำนวนมากจนหวิดเกิดการประชาธรรมเกิดขึ้นนะครับ

วินาทีที่ชาวบ้านส่งเสียงด่านางศิวพรใจสุข
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่านางสาววรรณพัฒน์
ชาคำนันเจ้าของร้านเสริมสวย

คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
ภายในซอยแหลมพระเมนวัดคู่สร้าง
จนตำรวจต้องกันฝูงชนไม่ให้เข้าใกล้
เพราะเก่งว่าผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรม

ก่อนที่จะรีบนำผู้ต้องหาขึ้นรถออกไปจากจุดเกิดเหตุ
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพนางศิวพร
และเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
เดินเข้าไปในร้านเสริมสวยตอนประมาณบ่ายสองโมง

โดยถือผ้าเช็ดตัวออกมาก่อนที่ทั้งคู่จะทำความสะอาดร่างกาย
และเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

นางศิวพรจะย้อนกลับเข้าไปในร้าน

และกลับไปที่พักที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามร้อย เมตร
พันธุ์ตำรวจเอกอนัญชัยชาญระบุว่า
วันเกิดเหตุผู้ต้องหาวางแผนไปชิงทรัพย์
โดยทั้งคู่ทำทีเข้าไปใช้บริการ
เมื่อสบโอกาสได้ข่มขู่ชิงทรัพย์
แต่ผู้เสียชีวิตขัดขืนจึงถูกลากไปด้านหลังร้าน
ก่อนที่เยาวชนหญิงจะเข้าไปร่วมทำร้าย
แม้ผู้เสียชีวิตจะร้องขอความเมตตา
โดยทั้งคู่ได้เงินไป หกพัน บาท
ทองคำรูปภัณฑ์อีกหนึ่งบาท
กระทั่งถูกตำรวจจับได้พร้อมของกลาง
จึงถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้เจ้าทรัพย์ถึงแก่ความตาย
ดึงศีรษะ ลากเข้าไปด้านหลังนะครับโดยที่เรา
ที่เหลืออีกคนหนึ่งที่เป็นเยาวชนก็เข้าไปร่วมทำร้าย
ว่าจะเอาไปทำเรื่องคลอดจริงไหมครับ

เขาท้องอยู่สี่ห้าเดือนประมาณนี้
แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าท้องจริงหรือเปล่านะ
กลัวว่าคนตายเนี่ยถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่

ขณะที่ลูกชายผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
วันเกิดเหตุเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าแม่เสียชีวิต

เมื่อมาถึงพบว่ามีตำรวจและชาวบ้าน

แต่ไม่คิดว่าจะถูกฆ่าชิงทรัพย์
เพราะแม่รู้จักและเป็นที่รักไข้ของชาวบ้าน

เคยมาขอยืมเงินแม่ไปจ่ายค่าห้อง
แต่แม่ไม่มีให้จึงซื้อข้าวเลี้ยง
แต่คนร้ายกลับไม่สำนึกบุญคุณ

โดยอ้างว่าจะนำเงินไปใช้จ่าย
เพราะไม่มีงานทำ ที่เขาบอกว่

ได้นำร่างของนางสาววรรณพัฒน์ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดคู่สร้างเป็นเวลาห้าวัน
ท่ามกลางความโศกเศร้า และจะทำการฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน